แต่ว่าอีกหนึ่งคู่คุณ คู่นี้ก็ถูกโยงเหมือนกันว่า อา

นอกจากวุ้นเส้นชาคริสแล้วมีใครอีก

เขาโพสต์รูปคู่กันบ่อยมาก

เล่นโยคะท่ายากตีรังกากลับหลังอะไรกัน

บอกว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะพูดอะไร
ถึงแม้ว่าใครจะไปรอสัมภาษณ์เขา
ถึงกองถ่ายทำรายการอะไรของเขาก็ตามก็จะไม่พูดทั้งนั้น

ก็เดี๋ยวพร้อมแล้วก็คงพูดเอางี้ดีกว่า
ดิฉันว่าเราไม่ ต้อง ไปเร่งเร้าอะไร นะคะถ้าอย่างนั้น ไปติดตามเรื่องของหนุ่มอ้ำกันต่อเลยดีกว่านะคะหนุ่ม ใช่ อาจจะต้องรอเวลา ค่ะ อา
เขาออกมาเปิดเผยนี่แหละเรื่องของวิธีการโพสต์ท่าโยคงโยคะอะไรเนี่ย
โพสต์ไปทำไมทำไมต้องถ่ายคู่กันขนาดนี้
รวมไปถึงเรื่องคดีความกับบริษัทบูริบบอนด้วยค่ะอัปเดตพร้อมกันเลยค่ะ
ยังไง ท่ายากมากอะบอกเลยคู่เนี้ย ดูท่าก่อน เออ
หน้าตาก็ดีท่าเยอะก็มีนะจ๊ะบอกเลยนะคะ
โชว์ท่ายากในอินสตาแกรมส่วนตัวให้หลายคนได้ตะลึงงึงงันกันเป็นแถวเลยสำหรับคู่รักคู่นี้
แต่ว่าอย่าเพิ่งตกกระจายไปนะคะคุณผู้ชมค่ะคือว่า

คือการที่ทั้งสองคนเนี่ยควงคู่กันมาเล่นโยคะ
ฉันไม่ได้หมายถึงท่ายากอะไรอื่นที่คุณคิดกันอยู่
ฉันไม่คิดเลย ฉันใส่มากอ๋อโอเค
โดยหนุ่มอ้ำเขาเผยว่าช่วงนี้เนี่ยหันมาออกกำลังกาย
เพราะว่าอยากที่จะเพิ่มความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกัน

รวมไปถึงจะช่วยส่งผลให้โครงการผลิตลูกของทั้งสองคน
รวดเร็วและง่ายดายยิ่งขึ้นค่ะ

ผมจะเอาแบบนี้คุณนั้นจะแบบท่าง่ายๆ easy อย่างเงี้ยก็จะเป็นเป็นก็
ก็เลยจะมีภาพที่แบบค่อนข้างดูแหวกแนวกันนิดนึงครับ

จริงต้องบอกก่อนว่ามันเป็นการออกกำลังกาย

ตอนที่เราทำเนี่ยก็คือจะมีครูสอนโยคะอยู่แล้วด้วยครับ
ผมเชื่อว่ากีฬาเนี่ยมันสามารถเล่นด้วยกันได้ไง
มันต้องใช้ ใช้ความเข้าใจกันใช้กันใช้กันเชื่อใจกัน

การที่จะมีชีวิตอีกหนึ่งชีวิตขึ้นมามันก็น่าจะง่ายขึ้น

คุณหมอทางวิทยาศาสตร์ก็มีนะครับ
แล้วก็วิธีที่เป็นความเชื่อต่างก็มี

ฉันคิดว่าการฝึกโยคะท่ายากเนี่ยทำให้มีลูกง่ายนะ
แต่จริงแล้วเขาบอกไม่เกี่ยวก็คือเป็นการกระชับความสัมพันธ์
แล้วก็จะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง

ดิฉันคิดลึกเกินแต่ได้กับได้อะ
นักแสดงหนุ่มอ้ำเขาก็เผยว่าตอนนี้เนี่ยพยายามทำทุกอย่างตามขั้นตอนเลย
โดยเจ้าตัวเชื่อว่าทำในสิ่งที่ถูกต้องค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาก็มีผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือเยอะเลยนะคะ
แต่ว่าอ้ำก็ขอรับไว้แค่กำลังใจเท่านั้น

แล้วแต่ทางผู้ใหญ่แล้วก็ทางช่องจะปรับเปลี่ยนเลยค่ะ
ผมเชื่อว่าเราเราทำในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่า

ผมก็พร้อมที่เจอพี่ๆนักข่าวสื่อมวลชนทุกท่านตลอดเวลา

ผมยิ่งต้องทำด้วยความความบริสุทธิ์ใจและความถูกต้อง

ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกคือไม่ได้ไม่สบายใจ
ไม่ได้หรือกังวลมากขึ้นหรอก
เอาเป็นว่าเราเป็นคนเข้าใจอะไรง่าย
เพราะฉะนั้นมันก็ทุกอย่างมันก็เป็นตามขั้นตอน
มันเกิดขึ้นแล้วก็มีแบบมีเรื่องราวต่อไป

ดิฉันว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการคดีความอยู่นี่แหละ
อาจจะต้องแบบว่าเดี๋ยวรอติดตามผลกันต่อไป
บทสรุปของเรื่องคดีความเรื่องนี้จะเป็นยังไง
แล้วทางซีรีส์ทางช่องจะมีการปรับเปลี่ยนไหม
จะยกเลิกไหมจะแคนเซิลไปเลยไหมหรือเปล่า

ลูกยากแต่ดิฉันว่าไม่ใช่คู่ที่ถูกกล่าวหาว่า
หย่ากันแน่นอนอ่ะดูจากข้อความให้สัมภาษณ์ดูจากความสัมภาษณ์ของเขาแล้วดูตอนนี้กำลังไปได้ดีเลยนะคะ